สวัสดีครับ เรื่องรอบของสนามตอนแรกคิดว่าจะมี สวัสดีค่ะ
ที อาร์ เออก็เลยรอไงเลยไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้
พอรู้ข่าวแล้วเนี่ยผมว่า วี ที อาร์ ไม่จำเป็นแล้วทุกคนอยากจะรู้แล้วว่า
คืออยากให้หายเจ็บกลับมาไวไม่อยากให้เจ็บหนัก
แต่ล่าสุดเนี่ยบอกว่าอาจจะพักนานถึงครึ่งปีหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำ
อยู่เย็นตอนแรกก็บอกว่าประมาณสักหกเดือน
แต่ว่าพอคุณหมอเช็คแล้วก็ประมาณหกถึงแปดเดือน
แต่ว่าตังก็ถือว่ากลับมาได้เร็วกว่า
กตินะครับเพราะว่าเขาก็ดูแลร่างกายดีมากเช่นเดียวกัน

คือตั้มเนี่ยถ้ากำลังใจดีผมว่าก็สามารถกลับมาได้

ยังไม่เยอะมากด้วยแหละพี่เจอาจจะช่วยให้ฟื้นฟูได้ไวขึ้น

ไปดูกันหน่อยนะครับย้อนไปดูเหตุการณ์เมื่อวาน

ว่าธนบูลนั้นเจ็บจากสาเหตุอะไรนะครับ
ที่เชียงรายยูเต็ดต้นสังกัดของตั้มธนบูล

ลงไปแค่แป๊บเดียวเองเท่านั้นนะคะ

แล้วก็เลย เข่าซ้ายบิด

เพราะว่าตัวของอิทธิพลภูมิทรัพย์ก็เดินทางไปเยี่ยมธนบูรณ

มันเป็นจังหวะของฟุตบอลซึ่งทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันดีอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะธนบูลก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ
โดยนายแพทย์พรเทพม้ามณี
เปิดเผยนะคะว่าผลการสแกนนี่ก็คือ
ไขว้หน้ากับเอ็นยึดด้านข้างหัวเข่าขาด

คาดว่าตอนนี้นะคะน่าจะใช้เวลารักษาทั้งหมด
กว่าจะหายขาดกลับมานี่คือ เจ็ดถึงแปด เดือน
ซึ่งหลังจากนี้ค่ะสามวันก็จะมีการประเมินผลครั้งแรกก่อน
โดยเบื้องต้นนี่ก็จะเข้าเฝือกอ่อนนะคะ
เพื่อให้แผลที่บาดเจ็บหายบวม

ซึ่งก็คาดการณ์ว่าน่าจะอีกสองสัปดาห์ถึงจะผ่าตัดค่ะ
ก็มีคนไปเยี่ยมกันมากมายนะครับ

อิทธิพลภูมิทรัพย์ที่ไปเข้าวันผิดจังหวะใส่

ก็ไปเยี่ยมทางธนบุญเกษารัฐ
แล้วก็พูดถึงเหตุการณ์ที่พี่ซิโก้
นะครับหัวหน้าภูมิสอนทีมชาติไทยเนี่ยเดินทางไปเยี่ยมด้วย

รวมถึงพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกออสนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็เดินทางไปแล้วก็สอบถามอาการ

ทีมไทยเนี่ยต้องพลาดในการใช้งานธนบูล
เกมในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือก
ก็จะมีเกมที่จะต้องเปิดบ้านพบกับอีรักษ์

แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็มีแฟนฟุตบอลที่
ให้กำลังใจตั้มนะคะผ่านทาง

ทางเพจต่างก็มีแล้วก็บอกว่า
ขอให้การรักษาทั้งหมดผ่านพ้นไปได้ด้วยดี

แล้วก็เพื่อนร่วมทีมชาติที่โพสต์ให้กำลังใจด้วยนะคะ

ก็ลงภาพตอนสมัยที่ธนบุญยังอยู่กับเมืองทอง

พร้อมกับแคปชั่นว่าให้หายไว
นอกจากนี้ก็ยังมีกวินธรรมสัจจานันท์
ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยที่โพสต์รูปนี้นะคะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวก็หายและมันจะผ่านไป
พี่เป็นกำลังใจให้อีกด้วยเช่นกันนะคะ

ธนบูลสู้กลับมาอย่างแข็งแกร่ง
รวมถึงทิศพันธ์พ่วงจันทร์ผู้ร่วมสโมสรนะคะ

แล้วมันจะผ่านไปหายกลับมาเล่นร่วมกันไวนะ

กำลังใจเยอะครับก็ตามความคืบหน้ากันต่อนะครับอีกสองอาทิตย์เดี๋ยวถ้า
มีบรรยากาศตรงนั้นเนี่ยเราก็จะก่อติดสถานการณ์มาให้นะครับ
สำหรับอาการของธนบุญเกษารัฐแต่ว่าล่าสุดที่ผู้สื่อข่าวของเราไปมา
แล้วก็มีรายงานเข้ามานะครับถึงอาการของทางธนบูลเกษารัตน์นะครับ

คนในวงการฟุตบอลครับยังเดินทางมาร่วมให้กำลังใจธนบูลเกษารัฐ
หลังจากที่เมื่อวานนี้เจ้าตั้มได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกับนักเตะการท่าเรือ เอฟ ซี
ต้องพักยาวกว่าครึ่งปีครับ
บรรยากาศในช่วงบ่ายที่โรงพยาบาลกรุงเทพชั้นเจ็ดครับ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ได้เดินทางมาให้กำลังใจธนบูลเกษารัฐกองกลางทีมชาติไทยที่ได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าขาด

พร้อมกับร่วมให้กำลังใจธนบูลให้หายเป็นปกติโดยเร็ว
พร้อมทั้งให้กำลังใจติดตลกด้วยนะครับว่าตั้มจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมอย่างแน่นอน
นอกจากนี้ยังมอบเงินช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลเป็นจำนวน สองหมื่น บาทครับ
ที่นักกีฬาทีมชาติทุกคนที่ได้รับบาดเจ็บ
จะในหน้าที่ของทีมชาติหรือไปเล่นให้กับสโมสร
เราก็ถือว่า น้องเคยทำประโยชน์ให้กับส่วนรวม
เคยทำประโยชน์ให้กับทีมชาติเราก็ต้องดูแลกัน
หายเร็วๆเนอะ
ธนบุญเกษารัตน์เปิดเผยระหว่างการพูดคุยส่วนตัวกับผมและทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ว่าตอนนี้กำลังใจยังดีอยู่แม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บครับ
แต่เชื่อมั่นว่าสามารถกลับมารับใช้สโมสรเชียงรายยูไนเต็ดและทีมชาติไทยได้แบบเต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิม
แน่นอนครับคือผมก็ตั้งใจว่าจะกลับมาเหมือนเหมือนทุกคนที่ที่เคยเจ็บแล้วเขาก็ยังกลับมาแบบ
ผมก็ตั้งใจว่าผมก็ต้องกลับมาดีกว่าเดิมให้ได้ครับ
ขณะที่คุณพ่อสุจินเกษารัฐนะครับก็ยอมรับว่าตั้งแต่เล่นฟุตบอลมา
ตั้มยังไม่เคยได้รับอาการบาดเจ็บหนักขนาดนี้มาก่อนครับ
ซึ่งตอนนี้บรรยายความรู้สึกไม่ออก
แต่ก็ทราบซึ้งใจที่ได้กำลังใจดีจากแฟนชาวไทย
คุณพ่อนั่งดูอยู่เมื่อวานนะฮะคือจริงแล้วนักฟุตบอลก็คือนักฟุตบอลนะฮะ
คือเตะเสร็จแล้วก็เป็นเพื่อนกันแต่ว่าพ่อเขาฝากเพื่อนผู้ตัดสินนะครับ
คืออาการแบบนี้นะฮะ น่าจะพักสักหกเดือนครับเพราะว่าเตือนผู้จัดการทีมหน่อยครับ
อย่างเช่นสุริยาสิงหมุ้ยรวมถึงทิติพันธ์พ่วงจันทร์กองกลางตัวรับที่เล่นกับธนบูรณ์
ทั้งในสโมสรและทีมชาติ รวมไปถึงอเล็กซานเดอร์กามาเฮดโค้ชของทีมครับ
โดยทั้งหมดก็ได้เดินทางมาร่วมให้กำลังใจให้ธนบูรณ์หายจากอาการบาดเจ็บโดยเร็วครับ ก็ทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้บริหารหรือว่าทีมสตาฟหรือว่านักเตะของทีมสิงห์เชียงรายเนี่ยเราเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกันยังไงพวกเราเนี่ยส่งกำลังใจให้กับตั้ม
ตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงบัดนี้ก็จะมีแต่คนโทรหาหรือว่าทุกคนร่วมส่งกำลังใจรวมถึงแฟนคลับก็ยังในโซเชียลก็ยังร่วมกันส่งกำลังใจให้กับตั้มครับ แฟนชาวไทยก็ร่วมให้กำลังใจเจ้าตั้มธนบูลเกษารัตน์นะครับ
ซึ่งในสัปดาห์หน้าครับจะต้องรอดูอาการอีกครั้ง
ก่อนที่จะมีการผ่าตัดและกลับไปพักฟื้น

และติดตามข่าวคราวของธนบูลเกษารัฐได้ทางไทย
รัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับวีรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากโรงพยาบาลกรุงเทพครับ ก็กำลังใจมากมายค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่คุณแพทย์คุณหมอ คุณแพทย์ อยู่ที่คุณหมอแล้วแหละว่าจะ รักษาอย่างไรรวมถึงร่างกายของตั้มด้วยว่าจะฟื้นฟูกลับมาได้เร็วขนาดไหน ก็ส่งกำลังใจ กันให้ ค่ะ ครับ เดี๋ยวให้กำลังใจ ใช่ครับ เพราะว่าตัวตายตัวแทนในทีมชาติเนี่ยก็คนละสไตล์กันนะคงจะ บอกว่าใครแทนธนบูรณ์ไม่ได้แต่ว่าก็แน่นอนมันก็ต้องมี ค่ะ
มีจิ๊กซอตัวที่สองตัวที่สามในการต่อรองกันต่อไปนะครับ
ให้ทีมชาตินั้นเดินหน้าไปต่อได้ก็ยังมีสหรัฐอยู่เย็นที่อยู่ในช้อย
อาจจะมีการเรียกกลับมารับใช้ทีมชาตินะครับ
เดี๋ยวว่ากันต่อไปเรื่องของทีมชาติหลังจากในช่วงนี้ไปก็สิ้นเดือน
สามสิบสิงหาคมคงมีข่าวมาก่อนนั้นอยู่แล้วนะครับ ค่ะ